เอาล่ะมาต่อกันที่ดราม่าของหนุ่มกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม
สำหรับนัททิวไผ่งามจู่ก็งานเข้า
เมาส์ว่าแย่งงานดาราด้วยกันเองนะคะ
ถึงกับเข้าไปขอบทเด่นกับผู้จัดพี่หน่องอรุโนชา

แถมไปมายังมีข่าวเกาเหลากับอีกหนึ่งก๊อต

สรุปว่าสองข่าวนี้จริงหรือเปล่าใช่หรือมั่ว
มาฟังเจ้าตัวเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยจ้ะ
ตัวละครตัวนี้เพิ่งได้รับการติดต่อมาเหมือนกัน
แต่ว่าเท่าที่เรารับบทนี้มาเราไม่เคยได้ยินนะครับว่าว่าเราเนี่ยมา follow ใครหรือเปล่าหรือมาเพื่อแทนใครอะไรเงี้ยอันนี้แบบไม่เคยได้ยินคือเรารู้ว่าเราได้รับบทนี้ก็คือเหมือนเรา คือสารที่เราได้ยินมาคือเราก็ไม่ได้แทนใครเลยน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน อ่าเคลียร์ชัดจบทุกประเด็นเลยนะคะคุณผู้ชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มนัททิวด้วยนะแหมมีประเด็นดราม่าแบบนี้ เชื่อว่าละครของเขาเนี่ยดังเปรี้ยงดังปร้างอย่างแน่นอนนะ ใช่ค่ะ